ใช่ค่ะเป็นเรื่องร้อนจริงแล้วคนก็วิจารณ์กันเยอะนะ
ก่อนหน้านี้ในเพจในโลกโซเทียลนะคะ
ต้องเท้าความนิดนึงกรณีคุณตุ๊กกี้
คือคุณตุ๊กกี้เนี่ยเขาแต่งงานกับคุณบูบู
แต่คุณบูบูเนี่ยเคยมีภรรยาเคยมีลูกมาก่อน
แล้วลูกก็ออกมาโพสต์ในโลกโซเทียลว่าตามหาพ่อ
อยากจะคุยกับพ่อแต่ติดต่อพ่อไม่ได้เลย
ทำให้คนในโลกโซเทียลก็วิจารณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทางด้านของอดีตภรรยาของคุณบูบูก็บอกว่า
ไม่ได้จะต้องการสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้กับครอบครัวให้กับคุณตุ๊กกี้อะไรเลยนะ
ชื่อดังออกมาเปิดเผยค่ะว่าได้รับการติดต่อจาก
ลูกชายของคุณบูบูตอนนี้อายุสิบเจ็ดแล้ว
คุณบูบูก็คือนายกำทรโพน้ำคำ
อย่างที่บอกบูบูคือสามีของตุ๊กกี้นักแสดงตลกหญิงชื่อดัง
คือลูกชายเขาบอกว่าติดต่อพ่อไม่ได้เลย
อยากจะให้สื่อโซเชียลช่วยติดต่อพ่อให้หน่อย
ก็เลยถูกวิจารณ์ในสังคมออนไลน์ในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะในเรื่องนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่ห้องเช่า
ซอยถนนหลังสวนเขตเทศบาลเมืองหลังสวนจังหวัดชุมพร
ก็เจอกับน้องก๊อตอายุสิบเจ็ดลูกชายของบูบูค่ะ
น้องก๊อตบอกว่ารู้ความจริงตอนที่ไปทำบัตรประชาชน
บัตรประชาชนบอกว่าพ่อชื่อนายกำทรโพน้ำคำ
น้องก๊อตก็เลยเอกใจว่าอ้าวทำไมชื่อพ่อไม่ตรงกับพ่อที่ดูแลน้องเข้ามา
ก็เลยไปถามแม่แม่ก็เลยเล่าความจริงให้ฟังว่า
ชื่อนายกำทรที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยคือพ่อแท้
แต่ว่าแยกทางกันไปนานแล้วตั้งแต่น้องก๊อตเนี่ยอายุไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
น้องก๊อตก็เลยพยายามจะติดต่อคุณพ่อจนหลายปีที่ผ่านมาติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ได้
ก็คุยกันมาเรื่อยจนยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิด
ก็ติดต่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊กอีกอยากจะให้พ่ออวยพรวันเกิดแต่ติดต่อไม่ได้แล้ว
น้องก๊อตก็เลยติดต่อไปที่เพจแหม่มโพดำ
เพราะคิดว่าแหม่มโพดำน่าจะช่วยได้ติดต่อหาพ่อให้ได้ตามตัวพ่อให้ได้
น้องยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้พ่อเสียหาย
อยากจะคุยกับพ่อเพราะคิดถึงอยากจะเจอหน้าพ่อสักครั้งในชีวิต
เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอหน้าพ่อแท้เลยค่ะ
อยากจะติดต่อพ่อให้ได้ เลยใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ในการติดต่อ
เพราะว่าเราเองเนี่ยเขาเองอาจจะมีธุระไม่ว่างหรือว่าไม่ว่างจะตอบ
เราก็เลยใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อในการติดต่อ
ไม่ได้มีเจตนาจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าทำร้ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ก็แค่อยากตรงนั้นให้ติดต่อให้ได้มากกว่าครับ
ส่วนผู้ที่เป็นแม่นะคะก็คือนางชนิษฐาสุวีรานุวัฒน์
บอกว่าอยู่กินกับนายกำทรหรือบูบูเนี่ยตั้งแต่ตัวเองอายุสิบเจ็ดจนมีลูกชายหนึ่งคน
ลูกอายุได้สักประมาณ สองสาม เดือนก็แยกทางกัน
ตัวเองก็มีสามีใหม่ย้ายไปค้าขายที่จังหวัดชุมพร
ตอนที่ลูกชายเรียนปหนึ่งตัวเองก็ได้ไปหานายกำทรหรือบูบูให้เซ็นชื่อรับรองเป็นบิดา
เพื่อให้ลูกได้เข้าเรียนนายกำธรก็ส่งเสียให้เงินตั้งแต่อายุสิบสามเดือนละ สามพัน
แต่พอลูกจบปหกไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าต้องมาช่วยแม่ทำงานการค้าขายอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน
ก็เลยอยากจะฝากถึงตุ๊กกี้ด้วยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับใคร
ปัจจุบันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบูบูแล้วที่ผ่านมาก็ปิดเป็นความลับมาตลอดนะไม่ได้บอกลูกชายเลย

แต่เรื่องอดีตครอบครัวของบูบูตุ๊กกี้รู้เรื่องอยู่ก่อนแล้ว
แล้วก็รับรู้เรื่องของการส่งเสียมาโดยตลอดค่ะ

จะไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของตลกชื่อดังคุณตุ๊กกี้แน่นอนนะคะ
ก็บอกว่าอยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วย